ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ อาย
ตั้งแต่น้องก้อยกับพี่ไข่นุ้ยเฮ้ยกับนายน้อยนิกกี้เป็นแฟนกัน
คู่นี้เขาก็ขยันปล่อยความหวานกันตลอดเลยนี่คบที่บ่าวใต้ก็แบบนี้แหละ
รักใครรักจริงน้องเฮอบอกเลยรักครั้งเนี้ยมันถูกที่ถูกเวลา
ดีนะ ที่ฉันยั้งทัน
ใช่ค่ะถูกที่ถูกเวลา
น้องก้อยคนสวยก็เลยโดนเสยหน้าไปเต็มๆโอ๊ยนี่มันสับสอกมาบอกรักแล้วนิกกี้
ยังทันยังขนาดนี้แหม่เต็มที่เพื่อความหาจริงๆนะพ่อคุณ มีใครหนุ่ย Pardon?